นอกจากในประเทศแล้วนะคะชาวไทยในต่างแดนเอง
ก็ยังคงร่วมกันทำกิจกรรมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า กันอย่างต่อเนื่องค่ะ
อย่างเมื่อวานนี้นะคะที่จตุรัสทราฟาก้าในสหราชอาณาจักร
มีชาวไทยกว่า ห้าพัน คนที่รวมตัวกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ
เมื่อเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกาเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น
ชาวไทยในสหราชอาณาจักรกว่า ห้าพัน คน รวมตัวกันที่หอศิลป์แห่งชาติ
บริเวณจตุรัสทราฟาลกาในกรุงลอนดอนเพื่อแสดงความอาลัย
และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยการร้องเพลงสรรเสริมพระบารมีสามรอบและยืนสงบนิ่ง
เพื่อแสดงความอาลัยเป็นเวลา เก้าสิบ วินาที
โดยดรนริสาเชื้อวิดุล ผู้ก่อตั้งนิตยสารไทยสมายล์นิตยสารไทยในอังกฤษก็บอกว่า
การรวมตัวของชาวไทยในสหราชอาณาจักรครั้งนี้ เป็นการรวมตัวครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา
ส่วนผู้ประสานงานของกิจกรรมครั้งนี้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐว่า
การจัดกิจกรรมได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากสำนักงานเขตลอนดอนและปริมณฑล
ใช้เวลาเพียงหนึ่งวันเท่านั้นในการอนุมัติคำร้องขอใช้สถานที่
จากที่ปกติต้องใช้เวลายื่นเรื่องนานประมาณ สอง สัปดาห์
ส่วนที่สหรัฐอเมริกานายสมิธ ทรัพย์วิบูลย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำรัฐจอร์เจีย
รายงานว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาของวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น
ชาวไทยในรัฐจอร์เจียประมาณ แปดสิบ คน ได้จัดกิจกรรมแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่บ้านเลขที่ แปดสิบห้า
ถนนเมาส์เวอร์นอนไฮเวย์ในเมืองแซนดี้สปริงรัฐจอร์เจีย
โดยภายในงานมีการจัดแสดงวิดิทัศน์เฉลิมพระเกียรติ
และพระราชกรณียกิจต่างของในหลวงรัชกาลที่เก้า
จากนั้นมีการยืนสงบนิ่งเพื่อแสดงความอาลัยเป็นเวลาเก้านาที
และร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ